ไม่ได้หวาดภาวะเพราะไปเจอผีนะคุณ

ตีกันไม่เว้นแต่ละวันแล้วมานั่งมั่วสุมกัน
มีปืนอีกต่างหากเดินผ่านไปผ่านมา
ถือปืนโชว์ริมหนองน้ำที่สาธารณะ

กลุ่มวัยรุ่นค่ะมามั่วสุมกันอยู่ตรงนี้
ชาวบ้านบอกแบบนี้มันจะปลอดภัยได้ยังไง

แอบถ่ายคลิปคุณดูก็รู้ว่าเขาแอบถ่ายคุณเห็นไหม
เนี่ยหลังต้นไม้นี่แล้วคุณเดินถือแกว่งไปแกว่งมานะคะตรงนี้มีเด็กนักเรียนอยู่เป็นจำนวนมาก
เอาจริงเนี่ยกลุ่มนี้เขาก็ยังเป็นนักเรียนอยู่
โดยคนนี้นะคะเขาเอาคลิปนี้ที่แอบถ่ายมาได้บอกว่ามีวัยรุ่นเป็นผู้ชายประมาณสักสิบคน
นักเรียนด้วยนะคะมั่วสุมโอ้ยสูบบุหรี่กันปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยเลย
และบางในกลุ่มเนี่ยถือปืนถือปืนเดินโชว์ไปมา
อันนี้คือที่สาธารณะสวนสาธารณะของที่เป็นของที่ชาวบ้าน
นักเรียนนักศึกษาเขามักจะมานั่งพักผ่อนหย่อนใจออกกำลังกายกัน
ที่ตำบลนางรองนะคะอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
แล้ววัยรุ่นกลุ่มนี้ไม่เกรงกลัวกฎหมายนะคะ
ถือปืนกันแบบโจ้งแบบนี้เลยก็ไม่รู้ว่าจะไปก่อเหตุอะไรหรือไม่
ที่ผ่านมามักจะมาก่อเหตุทะเลาวิวาสกันตรงนี้
มีการใช้ระเบิดปิงปองใช้ปืนแล้วก็มีดไล่ฟันกัน
มีคนเจ็บมาเยอะแล้วสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน
ชาวบ้านบอกเลยขอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหามาตรการป้องกันแก้ไขกันหน่อย
ชาวบ้านในพื้นที่นี้เขาบอกว่าเขาห่วงกันมากมากนะคะ
โดยเฉพาะเด็กลูกหลานเล็กที่ต้องออกมาเดินแถวนี้เป็นประจำ
แล้วก็บางคนเนี่ยบางทีไม่รู้เรื่องก็อาจโดนลูกหลงไปด้วย
แล้วบางครั้งเคยจับตัวกลุ่มวัยรุ่นเหล่านี้ไปซึ่งก็เป็นเยาวชน
สุดท้ายก็ปล่อยออกมาแล้วก็มาก่อเหตุอีกค่ะ
เคยก่อเหตุบ่อยครั้งไม่ใช่ครั้งเดียว
มีงานที่ไหนเขาก็ไปก่อเหตุ แล้ว ต่างโรงเรียน
แล้วอาวุธที่ใช้นี่ก็คืออาวุธปืนอาวุธมีดและระเบิด

เป็นหลัก อ่า
ทีนี้ส่วนน้องๆนักเรียนที่จะมาเดินเล่นตรงสวนสาธารณะแห่งนี้นะคะ
ก็ยังบอกเหมือนกันเลยว่าเคยเห็นแหละวัยรุ่นทะเลาะกัน
ก็อยากเหมือนกันอยากให้ตำรวจเข้ามาช่วยจัดการด้วย
แม้แต่น้องที่เขาเป็นนักเรียนเขายังกลัวเลยคุณ

ปล่อยไว้แบบนี้ก็อาจจะเป็นอันตรายกับคนอื่นได้นะคะ
นี่ไงฮะภาพนี้ที่ถือปืนในมือปืนจริงปืนปลอมก็ยังไม่รู้